โปรดติดตามตอนต่อไป

สวัสดีครับ เมื่อสักครู่ถ้าเกิดผมไม่บอกสวัสดีครับ หายแล้วนะ
พวกคุณก็จะไม่สวัสดีใช่คุณทำถูกค่ะ

ฉันน่ะอยากจะให้เอาตอนเวลามดดำมา
เละเทะหมด เละตลอดเลยอะ
ธรรมดาก็เละอยู่แล้ว เลยเวลารถมาทำ
คุณพระดำนี่เละอยู่แล้ว ไม่ใช่ใช่หมายถึงว่า

ทำไมอะพี่ ก็เธอไปอย่างเงี้ยไม่บอกกล่าว
พี่คะเขาหัวใจเต้นผิดปกตินิดเดียว
คุณนึกว่าแบบอืดอย่างนี้ไปเลยอะสิ

ไม่ได้ติดติดติดอืออย่างนี้
แต่วันนั้นมันเป็นคิวผมต้องมาถ่ายนี้ตอนเช้านะ
เนี่ยเวลานี้เลยนะแต่ปรากฏว่าผมต้องโทรหาคุณจิ๊กอะ
บอกว่าพี่จิ๊กครับผมมาไม่ได้จริงตอนตีสอง
พยายามโทรหาแองจี้วุ่นวายมาก
หัวใจแบบเต้นผิดจังหวะแล้วต้องไปโรงพยาบาลแล้วไง

หัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับก็คือเหมือนกับคน
คนเอาเท้าเออกระแสไฟฟ้าหัวใจมัน ผิดปกติค่ะ
เหมือนกับคนเอาเท้ามาเหยียบหน้าอกเนี่ยปัก สาเหตุไม่
อาหารการกินไขมันไม่เกี่ยว
เครียดนะฮะดื่มเขา
คนที่ดื่มกาแฟมากก็จะเป็นได้นะครับเอ่อ
คนที่นอนพักผ่อนน้อยก็จะเป็นได้
อะไรอย่างเงี้ย ด้วยเขาบอกว่าคือหัวใจคนเรามัน ไม่ออกกำลังกายอะ

หัวใจข้างบนเปิดปุ๊บใช่ไหมฮะถูกปุ๊บข้างล่างจะเปิดอยู่อย่างนี้อย่างนี้

แต่ของผมเนี่ยข้างล่างยังไม่ทันจะหุบเลยข้างล่างมันเปิดแล้ว
มันก็มันก็ไม่ มันก็เบิ้ลบึกบึกบึกอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย

แล้วตอนนี้แล้วรักษาไงคะช็อต

กินยาไปแต่ว่าคุณหมอถ้าเกิดมันเป็นเยอะกว่านี้
รบกวนชีวิตประจำวันหรือว่าอาจจะแบบหนักกว่านี้อะไรอย่างนี้
คือเต้นนาทีนึงเนี่ยอาจจะแบบเป็นสิบสิบตัวอย่างนี้ก็ต้อง
ก็ต้องเหมือนกับใช้ใช้กล้องเข้าไปแล้วก็ไปจี้ที่หัวใจ
คุณพระอูลเป็นเหมือนกันพี่ม้าคุณอูนลุกมาออกกำลัง
มดดำไม่เคยเป็นอะไรก็เลยแบบว่าเขาก็ยังไม่รู้

เออวูบไปเลยมดดำเนี่ยแต่ไม่รู้สึกว่า

เหมือนกับว่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะ
พบหญิงสาวเร่ร่อนเปลือยท่อนล่างถูกมัดมือแล้วก็แทงด้วย
ใต้สะพานลอยตรงสะพานกลับรถ
เราออกมาจากเรามาจากวิพาใช่ไหมจะเข้าเมืองใช่ไหม
จะเข้ากรุงเทพแล้วเราดูเทิร์นข้างใต้สะพานลอยลาดพร้าว
จะกลับออกไปเสมียนาลีอะไรอย่างนี้นั่นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ซึ่งก็เป็นที่ที่กลางคืนมืดมาก

จับแล้วปล่อยไปแล้วนะเพราะไม่มีใช่ไหม
ที่จากผู้ต้องสงสัยที่ว่าเป็นพม่านะฮะอันนี้ซึ่งเป็นสามศพอยู่บริเวณปฐุม
ก็ถูกฆ่าเหมือนกันแล้วก็เปลือยท่อนล่าง
แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยแล้วก็ยังมีหลักฐานไม่พอ
วันเมื่อวานนี้นะคะพบอีกนะคะเป็นหญิงเร่ร่อน
ที่ใต้สะพานลอยข้ามแยกลาดพร้าวสภาพถูกมัดมือไพ่หลัง
แล้วก็แทงแล้วก็ทุบหัวหลายครั้งเลย
แล้วก็มีก้อนปูนมีอะไรคือถูกทำร้ายอย่างหนักจนตาย
เมื่อตอนบ่ายโมงมีผู้ที่แจ้งว่า
พบศพคนหนึ่งที่อยู่ใต้สะพานลอยลาดพร้าว
ที่กำลังจะยูเทิร์นกลับไปวิภาวดีขาออกเนี่ยนะคะ
ที่เกิดเหตุนั้นก็พบศพหญิงอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี

มือทั้งสองถูกทับอยู่ใต้ลำตัวไม่สวมกางเกงขึ้นอืดแล้วด้วยนะฮะ
เหนือศีรษะผู้ตายพบก้อนปูนขนาดใหญ่มีก้อนคราบเลือดติดอยู่
แล้วก็เจอมีดด้วยนะคะมีดปลายแหลมใช้ทำครัวยาวประมาณเก้านิ้ว
เปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยและบาดแผลนั้นถูกแทง
ถูกแทงด้วยของมีคมบริเวณชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
ศีรษะก็ถูกทุบและถูกแทงบริเวณขมับ
ซ้ายขวาเลยคือเป็นการกระทำที่รุนแรงมาก
เรื่องต้นทราบว่าผู้ตายอาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวมานานหลายเดือน
เป็นคนสติไม่สมประกอบโดยอาศัยหาของเก่าประทังชีวิต
ผู้ที่พบศพก็คือคนที่เดินอยู่ที่นั่นนะฮะ

ส่วนประเด็นที่ว่าจะเป็นการฆ่าข่มขืนหรือไม่
เนื่องจากตอนพบศพนั้นช่วงล่างไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ชุดชั้นในก็ถูกถอดวางด้วย
ขณะนี้ต้องรอผลจากการตรวจพิสูจน์ทราบจาก ทางทางตำรวจก่อนนะฮะ
พยานแวดล้อมก็ยังไม่มีตอนนี้
ก็กำลังเร่งสอบอยู่เพราะว่าเป็นเรื่องเหตุการณ์สะเทือนขวัญเหมือนกัน

สิบ เนี่ยที่เขาว่าเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุ
ฆ่าสามคนติดต่อกันที่ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ที่รังสิตนะฮะ
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนได้ประสานข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่นั่นว่า
เหตุการณ์ที่ในก่อเนี่ยแล้วนำมาเทียบเคียงกับอันนี้เนี่ย
มันคล้ายกันหรือไม่จะมีผลหรือไม่
หรือว่าจะมีเหตุอะไรเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ภาวะเลยเพราะว่า
ไม่ใช่ที่เปลี่ยวไม่ใช่ที่ที่ที่คนไม่ได้ เดิน ผ่านอะ ก็ นั่นไง

คนนี้คนนี้ก็แทงขมับสองข้าง

ใช่ไหมโอ้โหมันน่ากลัว

เคยดูแต่ในหนังกับเมืองนอกนะที่เขามีฆาตกรแบบนี้นะ
อยู่ในเมืองไทยแล้วสิคุณ ตอนนี้

หายไปเลย ฆ่าเป็นยี่สิบสิบคนไม่เจอตัวนะ
ไม่เจอที่อังกฤษไม่เจอ น่ากลัวนะฮะ

ไทยรัฐนะฮะส่งต่อน้ำใจนะฮะลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
อำเภอบางบานจังหวัดอายุทยานะครับอยู่หน้าหนึ่งเลยนะฮะ
ผู้บริหารเครือไทยรัฐนะครับพร้อมตัวแทนพนักงานนะครับ
ลงพื้นที่นำถุงยางชีพนะฮะ หนึ่งพัน อีกห้าสิบถุงนะครับ
เพื่อที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะครับ
เป็นเที่ยวที่สามแล้วนะครับที่อำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา
หลังจากไปช่วยผู้ประสบภัยนะฮะในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
และอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองมาแล้วนะครับ
เมื่อประมาณสักเจ็ดโมงเช้าของวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
นายวัชระวัชรพลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
Triple V Broadcast นะครับช่องไทยรัฐทีวี
พร้อมด้วยพนักงานในเครือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้ออกเดินทางด้วยรถบัสหนึ่งคันนะฮะ

เพื่อที่จะลงพื้นที่มอบถุงยางชีพจำนวน หนึ่งพัน กับห้าสิบ ถุง
ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ทั้งนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ผู้บริหารเครือไทยรัฐนะครับ
รวมถึงพนักงานเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับ
การส่งนะฮะบรรจุสิ่งของอุปโภคบริโภคนะฮะ
ที่จำเป็นลงถุงยางชีพ

มีพันธมิตรจากหลายภาคส่วนนะครับ
ร่วมบริจาคเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัย
ในพื้นที่อำเภอบางบานด้วยนะครับ

ซึ่งเป็นครั้งที่สามของคาราวาน
คุณดาวก็ไปแล้วเนี่ยผมฟูเชียวคุณดาวไม่ได้ใดผม
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยล็อตต่อไปน่าจะเป็นทางพวกเราแล้วล่ะที่จะต้องไปกัน
ฉันก็ไม่ได้ใดตอนเช้าถ้าไปเช้าขนาดนี้ คุณม้า

พี่ม้าต้องไปสักนิดหนึ่งนะครับไปเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่าน้ำยังยังยังอยู่อย่างนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องไปกันช่วยกันแล้วล่ะ
ก็นี่ไงฮะที่มีข่าวว่าจะมีพายุอีกนะฮะเดี๋ยวไปดูความหนาว
คือน้ำมากจะมาพร้อมกับความหนาว
ที่ดอยอินถนนเนี่ยนะคะนู่นเลยหกองศาแล้วค่ะคุณมาแล้วมีน้ำค้างแข็งนะคะ
แต่ว่ายังไม่มีแม่คันนิ้งหกองศาเลยค่ะเมื่อวันที่เก้า นี่ก็เมื่อวานใช่ไหมเมื่อ วานนะ อืม อืม
นายพรเทพเจริญสืบสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ให้สัมภาษณ์นะคะว่าอากาศบนดอยอินทนนท์ตอนนี้นะคะหนาวแล้วอุณหภูมิวัดได้ต่ำสุดต่ำสุดหกองศา
กิ่วแม่ปานเนี่ยเก้าองศาก็ไม่มีอะไรเกินสิบเลยเกิดน้ำค้างบนยอดย่า
ซึ่งที่จะเกิดได้เนี่ยต้องมีอุณหภูมิต่ำต่ำกว่าสิบแล้วพอมาเจอกับแสงแดดยามเช้านี่ก็จะสลายไป
จะเป็นน้ำค้างแข็งๆก้อนๆถ้าแม้คันนี้เป็นฟูๆคล้ายๆหิมะเนอะนี่นี่สภาพทั่วไปค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ
ตอนนี้แสงอาทิตยามเช้าจะเป็นสีทองอร่ามสวยงาม เหมาะกับเป็นหัวหน้าอุทยานจริงๆนะคะคุณขา
บอกการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนักท่องเที่ยวตอนนี้เริ่มทยอยขึ้นมาที่ดอยอินทนนท์แล้วนะคะ
เมื่อวันเสาร์นี่มีถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนโอ้ยังไม่เยอะเท่าตอนปีใหม่อะค่ะ
โดยนี้นักท่องเที่ยวบางกลุ่มขึ้นมาตั้งแต่วันศุกร์เย็นและบางคนก็มาเช้ามืดเพื่อมาดูแสงแรก
ซึ่งจะสวยมากเป็นสีทอง แล้วก็พอขึ้นมาก็เจอน้ำค้างยอดหญ้าเลยเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าความหนาวกำลังจะมาเยือนแล้วครับคุณครับ อ่าฮะ
ทางเหนือตอนนี้ยังมีฝนอยู่ค่ะแต่ไม่ใช่จากพายุที่ที่เรากล่าวถึงเมื่อเมื่อวันที่ผ่านมานะครับ
เป็นความหนาวของทางเหนือเองนะ ซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองบ้างร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดก็ยี่สิบสามองศาก็กำลังดีค่ะ สูงสุดก็สามสิบสี่เองนะคะ อืม ครับครับอืม

นี่ไงแต่ที่แน่นอนนะฮะคนไทยเนี่ยพี่เหมียวพี่ม้า เตรียมรับลมหนาวเลย ออกคุณยังมี
หนาวแน่ เหรอ ปลายเดือน ตุลาคมนี้นะฮะคาดว่าหนาวกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาปีที่แล้วหนาวมากนะ

แต่กลางจังหวันหนาวนี่พี่ของเรานาวจะแก๊กนั้น
ลายเดือนตุลาคมนี้แน่นอนนะครับ ถึงเดือนกุมภา อืม
ถึงก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ร้อนอีก ไม่หนาว ใส่เสื้อใส่เสื้อโค้ทจะโอเวอร์โค้ทก็เป็น มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แต่ทางกรมอุตุบอกมาเลยนะครับคุณผู้ชม
จะหนาวจัดและเกิดน้ำค้างแข็งบริเวณยอดดอยอย่างที่พี่เมียบอกนะฮะ อ่า นี่ไง
ส่วนภาคใต้นะครับยังคงมีฝนตกหนาแน่นบางพื้นที่

ว่าประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว
ในสัปดาห์ที่สี่ของเดือนตุลาคมนะฮะ
ถึงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
สำหรับประเทศไทยตอนบนได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
ในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมจะมีอากาศเย็นเกือบทั่วไปนะครับ

แต่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น

ลมกระโชกแรงบางแห่ง และในช่วงพฤศจิกายนถึงมกราคม อันนี้แรง
อากาศจะเริ่มหนาวเย็นลงและหนาวจัดในบางพื้นที่นะฮะ
รวมทั้งมีน้ำค้างแข็งเกิด ขึ้น บริเวณยอดดอยยอดภูบริเวณเทือกเขาอุ้ยหนาวจัด
รวมถึงมีฝนฟ้าขนองแล้วก็ลูกเห็บตกในบางพื้นที่
อันนั้นมันหนาวอยู่แล้วเปล่าล่ะวันนั้นน่ะ
เออไปเอามิ้งไปใส่บนดอยได้ไหม
คันค่ะพี่คัน มันหนาวไปหมายถึงเสื้อพี่นะทำไมอะ เอาเป็นว่า
ในสื่อโซเชียลต่างๆ เริ่มมีการแชร์กันไปแล้วนะครับ ว่า ว่า

ตั้งแต่สิ้นเดือนตุลาคมไปจนถึงกุมภาพันธ์อันนี้คือเขายืนยันมาแล้ว
ตอนที่พี่เด็กตุลาเนี่ยต้องเอาเสื้อหนาวขึ้นมาผึ่งแล้ว
เพราะมันหนาวแน่ปลายเดือนแล้วก็จะหนาวไปถึงมกรา
ตอนหลังนี่มอดกินเป็นรูก็ยังไม่ได้ออกมา
ใช่ไงต้องเตรียมเสื้อฝนแทนมันเปลี่ยน
คือเอลนินโยก็ร้อนมากเพราะเอลนินยาก็น้ำท่วม
คือสองอันนี้ไม่ได้แปลว่าหนาวเลย
เสื้อกันหนาวเสื้อสเวตเตอร์นะไปโรงเรียนเลยนะ ใช่จริง ใช่ใช่ใช่
เก๋จะตาย แล้วพอ ฤดู ฝน เออพอฤดูฝนก็ต้องใส่เสื้อ กัน ฝน ไปใน กรุงเทพอะเนาะ ฉันชอบ สะกดสะกดชื่ออย่างพี่เมียม
พี่เหมียว อะ เหมียวชื่อเหมียว แล้ว
มีคนส่งมาบอกว่าพี่หนุ่มโทรหาคุณจิ๊กนวรัฐล่ะครับเมื่อคืนนี้

จิ๊กเป็นโปรดิวเซอร์แล้วค่ะ คุณจิ๊กที่ผมพูดถึงเป็นคุณจิ๊กโปรดิวเซอร์ทางนี้
ไม่หรอกแกส่งมาโทรหาจิ้งร้อยเหมือนกับให้แม่งไป ให้ไปแต่งหน้าผมหรือเปล่า
มีคนหนึ่งเขาบอกคุณหนุ่มอยู่ด้วยกันนานนะรักษาตัวเอง อยู่สิ

ไม่เอาไม่ต้องมาหอมไม่ต้องมาหอม
มันหอมที่จักรแร้เลย ตัวหอมมากจริงพี่เหมียวตัวหอม
ใช่ เป็นคนที่ตัวหอมมากเลยอะ
ก็เป็นนางเบนจักรยานีไง

เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เลยหน้าหนึ่งด้วย

ไปทำใจเรื่องราวคืออย่างนี้ เขาหย่าแล้วเหรอ
ทำใจเรื่องคือมันมี ข่าวหย่า ไง เนี่ยนักข่าวก็เลยไปไปหา ชาคริตเลยทันที ข่าวทำใจ เรื่อง ข่าว อ๋อ ก็เพิ่งไป
แต่ชาคิดก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็ยังถ่ายละครละครอยู่
ตอนนี้ก็ถ่ายซิตคอมเป็นต่อก็ธรรมดาธรรมดา
แล้ว ชาคิดยังพูดกับทีมงานเลยบอกว่า ผมอะ เรื่องนี้ผมจะไม่พูดถึง
เออนะ ไอ้พวกข่าวลือทั้งหลายเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจึงได้เก็บตัวเงียบ อืม
ไม่ยอมพูดอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะฮะไม่ว่าจะฝ่ายใดก็แล้วแต่นะฮะ
มีแต่เพียงคนใกล้ชิดที่ยืนยันว่าทั้งคู่อยู่ในระหว่างการรอเคลียร์นะฮะ
แล้วก็ตกลงกันก่อนอาจจะได้ออกมาชี้แจงในเร็ว

เคลียร์อะไรเนี่ยต้องรอฟังแหมเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเคลียร์อะไร
ก็เลยไปถามใหม่นะชาคิดก็ตอนตอนที่เขาถ่ายละครอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาก็ไม่ยอมพูดอะไรใดทั้งสิ้นนะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้ยกเลิก
เกี่ยวกับคิวละครอะไรใดเลยก็คือยังทำงานต่อไปใช่
แต่ข่าวลือบนโลกออนไลน์เนี่ยนะซึ่งคนใกล้ตัวอย่างหนุ่มชาคิดก็ระบุว่า
เพราะแม้จะอยู่ในช่วงที่เจอมรสุม ชีวิตคู่ของเขา
แต่ชาคริตก็ยังสามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัวที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยกับเรื่องงานออกได้อะ
ดิฉันว่าที่เราสงสัยก็เพราะคนรอบตัวที่พูดนี่แหละค่ะ ตัว
ตัวสองคนนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ดิฉันอยากรู้ว่าคนที่พูดเนี่ยใคร

ผู้จัดการของชาคริสเหรอ เขาบอกว่ากำลังอยู่ในระยะกำลังเคลียร์ เห็นไหมพูดอย่างนี้มันก็มีหินไง
ไม่หรอกจริงแล้วเนี่ยประเด็นของชาคิดกับวุ้นเส้นเนี่ยมันเป็นประเด็นกันมาสักพักใหญ่แล้วล่ะว่า
สองคนนี้เขาคือคุณชาคริสก็บอกไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแยกบ้านกันอยู่
พอถามแกว่าทำเพราะอะไรทำไมถึงต้องแยกกันอยู่
แกก็บอกว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ประมาณสักสองเดือนอะไรอย่างนี้
ก็จะบอกว่าคนเราบางทีเนี่ยมันไม่ได้รักกันนะคือรักกันรักกัน
แต่บางทีคุณชาคริสกลับมาถึงบ้านคุณวุ้นเส้นต้องตื่น
คุณวุ้นเส้นตื่นคุณจะคิดคือมันชีวิตมันสไตล์มันไม่ได้แล้วตอนนั้นน่ะ
คือต่างคนต่างทำงานเยอะนึกออกไหมฮะ
อย่างบางทีคุณวุ้นเส้นต้องตื่นแต่เช้าออกไปทำงานคุณชาคริตก็ยังไม่ตื่น
ก็คุณกรุงเทพกลัวจะไปไปกวนคุณชาคริสคุณชาคริสบางทีต้องตื่น อะไรอย่างเงี้ย
คอหอสอตอนะ ฟังไม่ขึ้น
เออ นี่ไงนี่นี่ไงเนี่ยก็ฟังอยากให้แกพูดให้จบก่อน ตอนนี้ความเห็นส่วน
นี่คือเขาบอกมาอย่างนี้ที่เขาเคยบอกมา
ใครบอก เขาบอกมาอย่างนี้ ทั้งคู่ทั้งคู่
แล้วทำไมเราไม่ไปบอกคุณชาคริตว่าคุณกลับไปมองภาพอันแรกที่คุณทำอะ
ภาพแรกก่อนที่คุณจะแต่งงานกันก่อนที่มาใช้ชีวิตร่วมกันคุณทำยังไง

สไตล์ก็คือเหมือนเดิมทำไมคุณถึงมีเวลาเทียวไลท์เทียวขื่อไปจีบเขา
คุณมีเวลาเทียวไลท์เทียวคือไปนั่งรอเขาไปไหนมาไหนด้วยกันกับเขา
ภาพแรกอยู่ไหนอะเนี่ยฉันถามทุกๆคนเลยเวลาที่จะทำการหย่าร้าง
ภาพแรกอยู่ไหน คือทุกคนทิ้งอีภาพนั้นไปหมดเลย แล้วก็มองแต่หน้าหน้าตรงนั้นในสิ่งที่ไม่ดีกัน คืออย่างนี้

ก็เลยไปถามถามเลยแล้วกัน
มีใครลงไอจีให้กำลังใจวุ้นเส้นนะอันนั้นเนี่ยคนรอบตัวเนี่ยแหละค่ะที่ดิฉัน คุณแป้งคุณแป้ง นี่ไง ก็นี่ไง
ตัวสองคนไม่มีหินอะไรออกมาให้คนรู้สึก
ตู่ก็ด้วยตู่ปิยวดี

แล้วก็แป้งอ่อนก็ลงโพสต์ให้กำลังใจกัน

ไม่เอาเราไม่เอาเราไปถามเลยนี่ดีกว่า
แต่คุณแป้งเขาลงนั่นนะเขาลงแบบว่าอะไรนะว่า

เชิญแขกมากินข้าวที่บ้าน

ฉี่ใส่กลางโต๊ะอาหารเลยอะเด็ดไหม

เอาเอาจุ๊กกูออกมาแล้วฉี่เลยอะ

แอนเจลีน่าโจลี โอ้ยตายแล้ว ไม่ชอบปากเจอเหรอ แล้วอย่างนี้ก็เลยไปถามนี่ดีกว่าไป ยังไงนะ ยังไง

ซึ่งทั้งคู่นะก็ตอบเสียงเดียวกันเลยอะ ว่า
ไม่สะดวกจะตอบคำถาม นั่น
คือคุณจะบอกว่าถ้าเกิดมันไม่มีอะไรในกอไผ่เขาก็คงต้องตอบไปแล้ว

ที่บุคคลอื่นไม่น่าจะเข้าไปก้าวไก่ได้

แล้วก็ระบายแล้วก็ปรึกษาหารือตลอด

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน

เราต้องไปจัดการแก้ไขปัญหาเอาเองนะฮะ
ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม

พูดดีมากเรื่องเราทำไง
อะไรกัน

ระเบิด ลงอยู่ดีๆ เฟี้ยง ระเบิดใส่คุณหนุ่มมีประสบการณ์ดีอะ นั่งมีประสบการณ์

ก็เนี่ยอย่างเวลามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย

นี่แล้วไง คุณพูดไหม ผมไม่ค่อยเลิก
ใครเขาเลิกกับผมเอง อ๋อเหรอ เคสเคสเขา
ใช่เลวจนคนเลิก

ใส่อะไรบนบน คืออะไร เออชามคืออะไรอะ ไม่มีเส้น เป็นเกาเหลา ชามเกาเหลาเหรอ นั่น ฉันว่า เพราะว่าไม่มีเส้นเพราะเป็นน้ำอยู่ข้างในเป็นเกาเหลาสายเลือด โอ้โห เดี๋ยวคุณต้องพูดเรื่อง
นี้นะ ทุกทีเป็นเกาเหลาจะเป็นเส้นถูกไหมคะจะเป็นแบบนั่นนี่นั่นนี่เป็นเกาเหลาเลือดเลือดขวัญ นี่
โอ้ยนี่ไปขวัญแล้วเหรอ นี่ ช่วงหน้าช่วงหน้า
เอาตรงนี้นิดนึงเขาบอกอย่างนี้นิดนึงเขาบอกบอกว่าในในในโซเชียลเนี่ยเขาก็แบบว่า
มีการออกมาพูดเยอะแยะมากมายเลยนะว่าด้วยเหตุการณ์นู่นนี่นั่นต่างๆนะไปจนถึงว่าชาคริตเนี่ยมีผู้หญิงคนอื่น อ๋อ
ก็เลยต้องไปถามอีกแล้วอะ เขายืนยันเลยนะชาคิดไม่ได้ยืนยัน
แต่ว่าผู้จัดการเขาออกมายืนยันเลยบอกว่าไม่มีชาคิดทำงานเจ็ดวันจะไปมีที่ไหนเล่า
ก็ในกองนี้เหรอเขาจะพูดว่ามีในกอง นี่นั่นต่างๆนานาไม่มีแต่ ก่อนหน้านี้มันก็ทำงานเจ็ดวันมันทำไมไปจีบวุ้นเส้นได้ไหม ไม่มี
คืออย่างนี้ผู้ชายตอนจีบเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์พอแต่งงานแล้วจะลดลง
แต่ผู้หญิงตอนแรก สิบเปอร์เซ็นต์พอแต่งงานแล้วเพิ่มขึ้นมัน นี่ไงก็คืออย่างนี้ไง

นี่ขอโทษนะฟุบอยู่ใต้ตีนกูเลยด้วย

ของคุณพญานาคีต้องคุณหนุ่ม
เรื่องของพญานาคีต้องให้พญาราคีเป็นคนเล่า

แล้วดูละครนาคีของคุณอ๊อฟเขาเปล่า?

จริงนะ เพราะมีนักเรียนใส่ชุด

เดี๋ยวจะไปบอกผู้กำกับเขาให้
ก็พี่เป็นคนกำกับเขาอยู่

เชื่อนำโชคดีเลขเด็ดนะฮะ
ช่วยชาวเมืองน้ำดำ
คืออะไร ชาวบ้านนะที่กาฬสินธุ์นะฮะมีเรื่องฮือฮากันอีกแล้วนะครับ กาฬสินธุ์
พบรอยประหลาดนะที่ชื่อว่าเป็นรอยพญานาค

เชื่อมาให้โชคในช่วงใกล้ออกพรรษา
เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดกรสินนะฮะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบรอยประหลาด
ที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นรอยพญานาคาราชหรือพญานาคี
อยู่ในห้องน้ำบ้านนางลำไยภูผาพลอย นะครับ
อยู่บ้านเลขที่นะครับฟังไว้ดีจดเอาไว้ก่อน
เพราะยังไม่ถึง ต้นเดือนยังไม่ถึงต้นเดือนเนาะ เออกลางเดือน อาทิตย์หน้า จดค่ะยังไม่ถึงวันที่สิบ สิบห้าค่ะ อาทิตย์หน้าถึงแล้ว เริ่มมั่วแล้วมึงอะ บ้านบ้านเลขที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ แปด บ้านนากุง
นะฮะตำบลเขาพระนอนนะครับที่กราศิลป์นะฮะก็เลยไปตรวจสอบพบว่า
ที่บ้านหลังดังกล่าวนั้นนะครับมีชาวบ้านเตรียมดอกไม้ทูบเทียนหมากพลู
เพื่อทำการกราบไหว้ขอโชคลาภจากรอยประหลาดที่ปรากฏในภาพเนี่ยนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคาราช
โดยภายในห้องน้ำนะครับพบเป็นรอย ม้วนลักษณะเหมือนมีสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย จะอ้วก

ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคที่มาแสดงอภินิหาร
และให้โชคลาภกับชุมชนในช่วงใกล้ออกพรรษา

คืนนั้นได้ฝนตกหนักมาหนักเยอะมากเลย
พอตอนเช้าก็เลยออกมาจะทำความสะอาดห้องน้ำ
พอเปิดประตูมาถึงกับพังงะตกใจ

ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเชื่อเป็นรอยพญานาคาราชเนี่ย

นี่นะฮะหัวงอกหัวดำยกมือไหว้กันหมด
เพราะมีความเชื่อ ใส่อารมณ์เหลือเกิน

เขาก็บอกว่าไม่มีบ้านเขาบ้านเขาเขานอนอยู่ทั้งคืน

เขานอนอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง
เหมือนว่าถ้ามีคนเข้ามาทำรอย

ไม่แต่ขดเป็นวงอย่างนี้เลยนะคุณม้าทำไมฮะ

ฉันว่าควรทำความสะอาดห้องน้ำหน่อยไหม

ไม่อะสุขอนามัยแย่มากเลยอะ

คือดูสิฝนมันตกเขาก็เลยชะเอาดินขึ้นมา

นี่ก็เลยแบบเป็นนั่นอะเป็นขดอะไรอย่างนี้
เหมือนกับเป็นเกร็ดเหมือนกับพญานาคเหมือนเกร็ดงูไง

คือเขาไม่มีอุปกรณ์ที่จะเป็น สายยาง น้อง นี่เปล่าน้องแต้วเปล่า ชื่ออะไรนะ แต้ว คำแก้วเปล่า แต้วแต้ว แก้วคำแก้ว
ไปโผล่ที่นี่ป่ะในห้องน้ำกาลสินหรือเปล่า ไม่ใช่สิ ไปกินเหรอ ไปเข้าไปในห้องน้ำก็ไปกินน่ะดิ อาบน้
ไปอาบน้ำไปฉี่ไปอาบน้ำเออนี่ดูดิเบลอเลยนะเนี่ย เออแต่ว่าถ้ารอยดันน้ำก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ
เขาเขาฝึกเป็นทำบาริสต้าเปล่าคะ ฟองนม อุ้ย อ๋อว้าย บ้า ฉันจะอ้วกอะ อะไรเออ เอาเอาเอาโอเค หน้าคุณข้างหน้าคุณ ไฮยีนิ

เป็นเจลลี่และฉี่แข็ง แล้วเอาแล้วก็ไป ทิ้งได้
กินต่อเลยไง เอออร่อยนะ
ฉันหอมขนาดนี้ฉี่ฉันก็ต้องเด็ดเลยล่ะ
เพื่อความสงบในช่วงนี้

มันจะตายไม่ได้เพราะโรคหัวใจหรอก

เพราะว่าภูเขาไฟกำลังจะระเบิดจะได้สงบ

นะชาวจังหวัดคุมาโมโตที่เกาะคิวชู
ให้ระวังอันตรายจากภูเขาไฟอาโซ
ประทุครั้งใหญ่หลังจากที่เคยประทุมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ
ครั้งใหญ่เลยคราวนี้ปะทุหนักมาก
นะคะเมื่อวันเมื่อวานนี้คุมาโมโตเนี่ย

สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร หรือว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรท่านผู้ชมค่ะ

แล้วก็เท่าเราเขาเรียกว่าเท่าควันเท่าดำ
ครอบคลุมไปปกคลุมไปเกือบทั่วจังหวัด
อืม นี่เลยแล้วก็ไฟดับชั่วคราวด้วยนะฮะ
ญี่ปุ่นได้ยกระดับความอันตรายของภูเขาไฟอาโซ
ขึ้นไประดับระดับสามจากเดิมที่เป็นระดับ จากสามเป็นห้า

เท่าฐานที่ภูเขาไฟอาโซวอนพ่นออกมานั้น
ปลิวไปไกลกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
แล้วก็ถนนบ้านรถยนต์นั้นถูกปกคลุมด้วยเท่าฐานจนกลายเป็นสีเทา
ไป ไหมไปเที่ยวไหมไปเที่ยวไหม อยู่ดีๆคุณหนุ่มก็กดชีพจรตัว เองนะ สิ่ง ที่เสีย หายคือ อย่ามาหยุดอย่ามาหยุดหายใจอย่ามาหยุดเต้นอย่ามาหยุดหัวใจเต้น ตรง นี้นะ
ผลิตผลทางเกษตรว่าจะเป็นมะเขือเทศสตอเบอรี่และหน่อไม้ฝรั่ง
ได้รับความเสียหายจากเท่าฐานแล้วก็ก้อนหินก้อนที่มันพุ่งขึ้นมาจากภูเขาไฟนะฮะ
ส่วนสนามบินนั้นไม่ได้รับผลกระทบแต่ว่ามีไฟล์ทที่ล่าช้าบ้าง
เขาบอกว่าภูเขาไฟเนี่ยที่ระเบิดแล้วก็พุ่งขึ้นสูงถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรยากมาก
คือ สิบ เมตร สิบ กิโลเมตรนี่ก็เยอะนะว่าสาหัสแล้วอันนี้ขึ้นไปแบบอีกอีกสิบ
ก็เลยบอกว่าภูเขาไฟอาจจะระเบิดครั้งใหญ่นะฮะ
ในระดับที่อาจจะที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะมากกว่าเดิมจากปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปะทุแล้วก็พ่นลาวาออกมาด้วย
เอาล่ะค่ะ นี่ก็คือ สามสิบหก ปีผ่านมากำลังปะทุอีกแล้ว แล้วก็หนักมาก
น่ากลัว อุ้ยขวัญอ่อน เชื่อไหมระหว่างที่นั่งอยู่เนี่ยต้องมาทำงานเนี่ย

ผิดจังหวะ แล้วมันเหนื่อยมันแบบ คุณพระอูก็บอกมันจะเหนื่อยมันอืม

จังหวะหนึ่งอะตึ๊กแล้วก็หยุด
คุณหนุ่ม เซ็นอะไรไว้ไหม ตึ๊กตึ๊กตึ๊กหยุด เนี่ยตอนนี้เป็นอยู่ตลอด
ชื่อไว้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ร่างให้ ให้มายูทั้งหมดก่อน ยังยังยังยังยัง

เป็นห่วงนะนี่คือแบบว่าต้องรอบครอบนะ

เพราะตั้งแต่วันที่ เป็นเยอะตั้งแต่วันที่เป็นหนักจนวันนี้มัน จะได้บุญได้บุญ

ใช่ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าไม่หายยังไม่หาย

ก็กินยาแล้วก็ห้ามดื่มกาแฟที่สำคัญคือห้ามเครียดเด็ดขาด
ห้ามเครียดห้ามดื่มกาแฟห้ามนอนพักผ่อนอะไรอย่างนี้

อันนี้ผมก็พยายามละลาให้มันลืมนะแต่ว่าพอมันหยุดปุ๊บมันก็บึก

แต่อันนี้น่ากลัวกว่าสิ่งที่ฉันจะเล่าให้ฟัง

บอกอย่างนี้เลยนักวิทยาศาสตร์ของห้ามหาวิทยาลัยชั้นนำ

ที่จะค้นพบวิธีการรักษาผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ
ซึ่งเป็นเชื้อจากไวรัสทำให้ถึงตายได้นะ

คนไข้โรคเอสหรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยนะฮะ
อังกฤษจะมีวาสนาได้เป็นคนไข้โรคเอสคนแรกที่ได้รับการรักษา
จนหายขาดเลยทีเดียวค่ะ

จากห้ามหาวิทยาลัยชั้นนำนะฮะ
ของอังกฤษอันมีมหาวิทยาลัย

คิดค้นหาวิธีการรักษานะฮะ
อย่างใหม่เลยเป็นแนวทางใหม่เลยที่จะรักษาคนไข้ให้ปลอดเชื้อได้

มันก็จะเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของบรรดาคนไข้เรือนหลายล้านเลยทีเดียวทีเดียวนะคะ
ผลการทดสอบต้นๆเนี่ยได้พบว่าไม่พบเชื้อไวรัสในเลือดแล้ว
แต่ยังต้องศึกษาต่อคอยดูต่อไปอีกหลายเดือน
ก่อนที่จะยืนยันว่าทำให้หายขาดได้
โรคเอสเนี่ยเป็นกามโรค
นั่นก็คือจากการสัมสอนของการมีเพศสัมพันธ์
ไวรัสตัวนี้เนี่ยนะ เป็นตัวที่รุนแรงมาก
ไม่เหมือนซิฟิลิสใช่ไหมซึ่งรักษาได้
แต่อันนี้มันรุนแรงพัฒนาไปอีกมากไปกว่าเดิม
มันเข้าไปทำลายเซลล์ที่ส่วนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกัน
ดังนั้นเนี่ยโรคเอสเนี่ยพอเวลาตายเนี่ยอาจจะบอดบวมตาย
ไม่ได้เป็นเพราะโรคเอสคือมันเข้าไปทำให้ภูมิคุ้มกันใช่อาจจะเป็น

แต่ว่า เคยได้สัมภาษณ์หลายคนก็บอกว่าทุกวันนี้โรคเอสเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเบาหวานนั่นแหละ
อยู่ร่วมกันได้ ก็คือไม่อย่าไปรังเกียจเขา
ษาตัวให้สุขภาพดีอ๋อเรื่องนั้นเรื่องนั้นเราเข้าใจ
แต่บางคนจะคิดว่าโอ้โหติดกันอยู่ด้วยกัน
ถ้าเกิดว่าเราป้องกันเอาไว้ก็เป็นส่วนที่ดี
ถูกไหมฮะเราก็จะได้ไม่ต้องมีโรคอะไรมาสู่เรา
แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเป็นไปแล้วก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะฮะ
เพราะทุกวันนี้คนที่เป็นโรคเอดสามารถอยู่ร่วมกันได้
ใช้ชีวิตได้ปกติ เพราะว่าเขาเหมือนกับเขาเป็นเบาหวานนะฮะ
เบาหวานก็ต้องฉีดอินซูลินโรคเอดก็จะมียาที่กิน
แล้วก็คุณก็ดูแลตัวเองอย่าไปเหมือนแบบ
อย่างที่พี่ม้าบอกอย่าไปสำสอนทางเพศกับคนอื่นอีก
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกระจายให้คนอื่นอะไรอย่างนี้

ใครอยู่ทีมขวัญใครอยู่ทีมแม่ขวัญนะฮะ

นะฮะเดี๋ยวรู้กันนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ

หรือทีมแม่ขวัญ เรื่องนี้จริง ๆ แล้วต้องบอกกันว่าเราไม่ค่อยอยากจะยุ่งกันนะ ส่งบ้างดิเราส่งบ้างดิ

แต่มันก็เป็นความจำเป็นเพราะว่ามันเป็นข่าวที่เราต้องพูดถึงนะครับ

บอกไว้ก่อนนะฮะไปดูคลิปคลิปนี้กันก่อนครับ
ดูคลิปนี้ก่อนครับ ขวัญไม่ขอพูดถึงบุคคลที่สามแล้วกันค่ะเพราะว่า ยังไงเขาก็คือคนนอกเขาไม่ใช่คนในครอบครัวของขวัญ
แม่ขวัญขวัญรักอยากคุยกันแค่ แค่เราสอง คนขวัญไม่ต้องการให้สังคมหรือ ใครมาว่าแม่ขวัญเหมือนกัน แต่ขวัญพูดดี นะอันเนี้ย
ตอนนี้มันมันพังไปเพราะว่า อำนาจเรื่องเงินมันมา มันมาทำลายสถาบันของครอบครัว

เพิ่งเริ่มต้นรับงานเองได้มาต้นเดือนค่ะ
เงินทุกบาทเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยขวัญให้คุณแม่หมดตั้งแต่ขวัญเกิดมาเลย
ปีนี้มาขวัญก็พยายามทำเพราะว่าอย่างลายูซี่ที่ขวัญทำขวัญสร้างมาเนี่ย
ก็ยกให้พี่แก้วไปแล้วไง
เพราะฉะนั้นขวัญก็อยากมีอะไรเป็นตัวของขวัญเองบ้าง
ไม่มีใครรู้เท่าคนที่ตั้งใจจะทำ
แล้วมันคือเงินของขวัญขวัญขอมาตั้งทุนไม่ให้ขวัญไม่เป็นไร
ขวัญเริ่มต้นน้ำหนึ่งใหม่ขวัญเก็บเอง
มีน้องเหรอคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะมีมั้งคะ
ข่าวมันหลุดออกมาจากไหนไปถามคนนั้นเลยค่ะว่าขวัญท้องหรือขวัญไม่ท้อง

ในเมื่อข่าวทุกอย่างที่มันออกไปขวัญไม่ได้เป็นคนพูดไม่ได้เป็นคนบอก
ถ้าเกิดมันมีเรื่องที่น่ายินดีขนาดนั้นขวัญเป็นคนบอกเองค่ะ
คุณที่เป็นโลกขอบคุณที่กำบังให้ขวัญ
โอเคนะครับนั่นคือเป็นคำสัมภาษณ์ของคุณขวัญนะฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีปมดราม่านะครับร้อนเลยนะครับ
ถึงคุณแม่ของน้องขวัญเนี่ยนะฮะก็ได้มีการออกมาพูดนะครับบอกว่า
ติดต่อลูกสาวไม่ได้นะครับเพราะลูกสาวเนี่ยหายออกจากบ้านไปไม่กลับบ้านเลย
ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแม่โทรไปก็ไม่รับนะฮะ
ไม่รู้จะติดต่อไงก็เลยต้องติดต่อผ่านไอจี นะฮะ
ก็มีการเขียนนะประมาณอย่างนี้เนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะ
น้องขวัญคะถ้าสะดวกแล้วรบกวนโทรหาแม่หน่อยนะ
ไม่ได้คุยกันตั้งนานจำเบอร์แม่ได้ไหมเนี่ยนะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็คุณแก้วนะฮะคุณแก้วซึ่งเป็นพี่คุณขวัญนะฮะ
มีใครไม่รักพ่อแม่ตัวเองบ้างถ้าลูกไปได้ดีพ่อแม่ก็ยิ้มกว้าง
ถ้าลูกจะโดดน้ำผิดไหมที่เขาจะห้าม
ก่อนวิจารณ์ถามตัวเองก่อนนะคะคุณรักพ่อแม่คุณไหม

นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคนก็เลยคนก็เลยไปดราม่าว่าโอ้โหคุณก๊อฟพิชยะเนี่ย
เอาน้องขวัญเนี่ยนะฮะไปซ่อนไว้หรือเปล่า
คุณก๊อฟก็เหมือนกับเดือดร้อนถึงตัวเองแล้วก็ออกมาโพสต์บ้าง
ตามนี้เลยนะฮะถ้าคิดว่าการใช้มีเดียนะฮะในการพูดอะไรที่ไม่จริง
ดีแล้วเนี่ยนะฮะก็ทำต่อไปนะครับ
แต่ควรคิดหน้าคิดหลังด้วยผมเงียบมานานแล้วเดี๋ยวรอพูดทีเดียว
นี่นะฮะพอพูดเสร็จคุณก๊อฟพูดเสร็จปุ๊บ

เหล่าสื่อมวลชนก็ได้มีการไปถามน้องขวัญ
นะฮะอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่น้องขวัญก็บอกนะครับว่า
จริงแล้วตัวเองเนี่ยก็กลับบ้านทุกวัน

ขวัญกลับบ้านทุกวันนะฮะอย่างที่คุณแม่บอกนักข่าวก็ถามว่า

เป็นเรื่องของในครอบครัวแต่ที่แน่ขวัญกลับบ้านทุกวันค่ะ

ก็ถามว่าแล้วคุณก๊อฟว่ายังไงให้กำลังใจอะไรไหม

แม่เนี่ยสร้างขวัญได้ก็ทำลายขวัญได้เหมือนกัน

แม่เคยบอกมาเหมือนหลังคนก็ตามไปแล้วบอก
เหมือนน้องขวัญก็บอกว่าแม่เคยพูดว่า

แม่สร้างขวัญมาตั้งแต่อายุสองขวบ

ถ้าเกิดแม่ก็สามารถทำลาย

ต้องการที่จะออกมาสร้างกิจการของตัวเอง

ที่เคยทำงานตั้งแต่สามขวบเนี่ยนะฮะแล้วก็อยากจะเอาเงินเนี่ยมาลงทุน

น้องขวัญก็เสียใจว่าอ้าวก็มันเป็นเงินของขวัญ
แล้วจะให้ทำยังไงในเมื่อแม่ไม่ให้ขวัญก็ต้องออกมารับงานเอง
เพื่อที่จะหาเงินมาทำกิจการที่ตัวเองอยากจะทำ

ขวัญจะมาคิดอะไรมากเงินแม่ยอมรับว่าแม่อยากได้นะ
แต่ถามว่าแม่เอาไปให้ใครล่ะ
สุดท้ายอีกไม่กี่ปีแม่ก็ตายแล้วเงินที่แม่เก็บก็จะเป็นของใครล่ะ
คนก็บอกอ๋อก็อาจจะเป็นของน้องแก้ว

ไม่พูดผิดเขาลูกสองคนอาจจะเป็นของน้องขวัญ
คุณหนุ่มพูดชื่อผิดไปนิดนึงนะ เอออะไรอย่างนี้ก็ได้นึกออกไหม
ทีนี้คุณขวัญก็หลายคนก็บอกว่าคุณขวัญน่าสงสารมากเลย
เพราะเมื่อก่อนนี้ตอนที่ไปเรียนหนังสือนะครับ

จนกระทั่งเพื่อนๆเนี่ยตั้งฉายาว่าอุสองร้อย
เขาว่าอย่างนั้นก็มีคนมาพูดอย่างนี้อีกอุสองร้อยนะฮะ
แต่ในมุมกลับกันในมุมกลับกัน
ทำงานตั้งแต่สามขวบยันสามสิบเนี่ยได้เงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาท
ขึ้นแล้วขึ้นเป็นสี่หมื่นแล้วปีนี้ แต่ในมุม
นี่ขอโทษนะตามข่าวนะฮะพี่สาวได้ไปเรียนต่างประเทศ
แต่ขวัญได้เงินไปเรียนสองร้อยบาท

ตัวที่เคยมีเรื่องกับน้องก๊อฟในงาน
ไม่หรอกเรื่องนี้นะคือเอาในมุมของผมนะ

เดี๋ยวค่อยพี่มาพูดในมุมของพี่มานะ
แต่ในมุมของผมผมรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็ไม่พูด

ถ้าเราอยากจะทำอะไรที่เราเป็นความฝันของเรา

ขอเงินผมส่วนหนึ่งมาทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างนี้
มันเป็นความไม่เข้าใจกันแต่สุดท้ายผมบอกเลยนะ

เพราะไอ้การที่ออกมาพูดแบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย
คนข้างนอกเนี่ย คนไม่ลืมนะอันนี้
เขาจะมาหัวเราะเยาะเราว่าครอบครัวเหมือนกับเป็นสาวไส้ให้กากินอะ

พี่ม้ามองไง

ต่อจากนั้นนะฮะน้องขวัญออกมาพูดเรียบร้อยเสร็จหมดนะครับ
ถึงกรณีที่ว่าก๊อฟเป็นคนนอกไม่เกี่ยวนู่นนี่นั่นนะครับ
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยขวัญเองก็ไม่ขอพูดเรื่องนี้
ถ้าคุณแม่จะเชื่อว่าแม่คงไม่ทำอย่างนั้นกับขวัญ

งจี้ครับจะเป็นคนต่องานให้

ก่อนที่จะไปหาคุณแม่น้องขวัญเนี่ย
ตอนที่น้องขวัญกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ที่เราเห็นในคลิปที่ใส่ชุดดำเมื่อคืน
ปรากฏว่าก็มีเขามีนักข่าวบางช่องเขาไลฟ์สด
ปรากฏว่าพี่ลูกแก้วก็ เม้นเข้ามา

ใช่บอกว่าแบบว่าพูดความจริงสิเธอต้องพูดความจริงให้หมด

มาใช่ตอนที่น้องขวัญกำลังสัมภาษณ์อยู่
แล้วก็เขาก็ไลฟ์สดขึ้นมาว่าเนี่ยต้องพูดความจริงออกมาสิ

เธอไม่บอกเราวันเดือนเดือนหนึ่งเธอใช้เป็นล้าน

สุดท้ายก็เกิดกันเอ้าเกิดอะไรกันขึ้น
ก็เลยนักข่าวก็เลยโทรไปถามแม่
ซึ่งก็ดึกแล้วนะคะแต่แม่ก็รับโทรศัพท์อยู่

เสร็จปุ๊บแม่ก็บอกว่าแม่ก็ยอมรับ

แต่แม่บอกว่าแต่ทำไมลูกขวัญไม่คิดว่า
ตอนที่เดือนเดือนนึงแม่ต้องสำรองจ่ายค่าน้ำหอมค่าทำเล็บเดือนละสามแสนค่า
ค่าอาหารการกินบางทีไปกินอาหารญี่ปุ่นกินอะไร
มื้อสองหมื่น อ่าบอกว่าน้องไปกินเปลืองบอกว่า แม่ก็ไม่อยากจะพูดอะไร ของน้องเหรอ
แต่ที่เป็นเมืองนอกใช้เงินเดือนเป็นล้านนะซื้อแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้

รูดบัตรเครดิตไปสองใบสามใบหมดอะไรอย่างนี้หมดเป็นล้าน

ตอนนี้เขากำลังตามไล่ไล่จับอยู่นะ
ให้เอามา จ่ายค่า ภาษีนะ เออ เอาแบรนด์เนมเข้ามาเออ

ที่น้องขวัญบอกว่าเรื่องรถเรื่องอะไรไม่มีสินทรัพย์
แล้วเรื่องซื้อรถเบนท์ให้แม่แม่ก็ว่าแม่ก็ไม่อยากได้
แต่น้องขวัญซื้อให้แม่เองซื้อไปจ่ายตลาด

พอจนลูกบรรลุนิติภาวะแม่ก็ถามแล้วว่า

แต่ขอไม่เอ่ยถึงนะคู่คิดคือใคร

จนแม่ก็ตอนนี้แม่ก็ร้องไห้ทำอะไรไม่ถูก

ร้องแม่ว่านอนกระสับกระส่ายทั้งคืนเลย

แต่แม่ว่าแม่บอกว่าไม่กลับแม่ตามหาไม่เจอ
สงสัยบ้านหลังใหญ่เขาสร้างบ้านใหม่นะคะ

แม่ไม่อยากจะแบบให้ทุกคนมองว่า
คนก็เลยถามว่าอ้าวตกลงแล้วเรื่องที่แม่บอกว่า
เหมือนเขาขวัญว่าแม่ให้ไปถามแม่เองเรื่องท้อง

แม่ก็บอกว่าสงสัยแม่ไม่ได้พูดว่าท้อง

มาฟันทงไม่ใช่แบบว่ามาแบบบอกน้องขวัญว่าจะแบบจะท้องอะไรอย่างนี้
มั้งอาจจะเป็นคนคิดผิดคิดต่างกันนานา

ลูกขวัญดูเปลี่ยนไปดูอ้วนขึ้นอะไรอย่างนี้เอง

เป็นความเห็นไม่ใช่ไม่ใช่จะจะตัดสิน

ถ้าถ้าพี่เป็นเป็นคนที่ดูแลน้องขวัญอยู่พี่จะจัดการเรื่องนี้ยังไง ไม่ว่าพี่จะเป็นแม่หรือผู้จัดการหรือใครก็ ตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ต่างคนเนี่ยต่างกลัว
กลัวว่าจะสิ่งที่ตัวเองมีจะหลุดมือไป

มันก็มีเหตุผลทั้งสองฝ่าย
เพราะกลัวว่าขวัญจะถูกหลอกเหรอ
แต่ขวัญก็บอกว่าตัวเองสามสิบแล้วนะ
เขาก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายที่เขาอยากจะคบเอง
จริงลูกทุกคนก็คิดว่าตัวเองโตแล้ว

เป็นไปได้ไหมว่ามีใครที่อาจจะเป็นมือที่สามกำลังกำลังปั่นคุณแม่อยู่

เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา

ซึ่งเขาเองเขาน่าจะรู้ตัวดี
เขาสองคนทั้งหมดนะทั้งหมดนะไม่ต้องถามหรอกเขาใครมีดี้มึงจะ
ต่างมีทิศถิต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง
ต่างคนต่างจะเอาชนะซึ่งกันและกัน
ลดตรงนี้ได้ไหมล่ะ ถ้าเราลดทิฐิได้ลดความ ลดความ คิดที่แบบว่า ไม่ ไม่ยึดอยู่กับมันแล้วหรือไม่ก็ เป็น นั่น ยึด
เอางี้ผมถามพี่ม้าคำเดียวเลย
เรื่องทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ใช่ก๊อฟพิชยะมาเป็นแฟนขวัญถูกไหม
เพราะว่าแม่เนี่ยเขามีปัญหากับก๊อฟมาตั้งแต่สมัยในอดีตแล้ว
เขาก็ไม่ชอบผู้ชายคนนี้เลยเอาพูดกันตรง

เราจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วขวัญเขารักของเขา

คือจะสิบปีที่แล้วหรือสิบปีนี้สุดท้าย
คือรักเขารักของเขาแล้วยังไง
พ่อแม่ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบลูกรักใครเราก็ต้องรักด้วย
ถูกแต่ว่าแม่เนี่ยเขาอาจจะไปผูกใจเจ็บว่า
เมื่อก่อนเนี่ยก๊อฟเคยปีนบ้านไปอารวาสใส่ เขาไปชี้ว่าว่า เขานู่นนี่นั่น อื ม
พอมาวันนี้ขวัญกลับไปคบแล้วขวัญเปลี่ยนไปจะมาดูแลตัวเอง
เขาก็เลยมองเป็นก๊อฟอีกหรือเปล่าเนี่ยเขาก็มองกันอย่างนี้อีก
แต่ในมุมของพี่ในมุมผมกับพี่ม้าผมก็มองว่าขวัญเขาก็โตแล้วนะ

มีสิ อยู่แล้วแหละ

ซึ่งเราสามคนมองเห็นต้องกันอย่างหนึ่งว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเอามาพูดกัน
อย่าลงไอจีอย่างนี้

คือเขาบอกว่าไม่ให้เอาไฟข้างในออก มา ข้างนอกออก ข้างนอก
พี่ ก็อยู่ดีเอาไส้ตัวเองมาให้กากิน ตัวเองก็เสียไส้ไป ตอนนี้เราเป็นกาอยู่ แล้วกาก็อิ่มสบายไป ได้ เนี่ย
วันนี้ก็ต้องติดตามต่อวันนี้ตอนตอนช่วง
ษาน่าจะมีอีกประเด็นขึ้นมาแบบว่าต้องเคลียร์
ผู้ยงผู้ใหญ่สองคนนี้จะมีผู้ใหญ่พาไปเคลียร์อะไร

ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยทำผมอยู่

เออม้ารู้ทุกเรื่อง
จริงดิฉันรู้หมดทุกเรื่องราวเลยนะ

ไทยรัฐทีวีเขาจะเปิดรายการคัมภีร์บันเทิงให้พี่ไป
เดียวเลยนั่งคนเดียวโต๊ะนี้เลยพี่
ฉากนี่จะมีแต่เป็นพวกคัมภีร์เต็มหมดเลยนะ

นะพี่ก็นั่งอยู่ฟังฟัง ไปไหนเราเพราะมันเป็น

เทิงเร็วๆนี้ไทยรัฐทีวีคุณม้า พร้อมกับ คัมภีร์ งองูมันก็เหมือนวอแหวนบ้า อันนี้เลย พี่อ้ำก่อนค่ะ อะกลับมามีการโยนให้อ่านข่าวแทน เพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วไม่ไหว
หนุ่ม อยู่ดี
หนุ่มจะไปยังไงก็อย่าพูนผันหายไปเลยนะ
ไม่บอกต้องบอกพี่เมียวว่าเหนื่อยจริงๆตอนนี้บึกบึกบึกบึกอีกแล้ว

เขาบอกว่าเป็นซุปตาที่กำลังแบบว่า

ไม่เคยตกไม่เคยตกเลยนะถึงแม้จะไม่ได้มีผลงานการเล่นละครเยอะแยะมากมายต่าง
นี่จะถ่ายอีกนานแค่ไหนในเพลิงพระนางเนี่ยฉันอยากจะดูเต็มที
ส่วนละคอสตูมมันเยอะ
วันหนึ่งเนี่ยนะกว่าจะถ่ายเนี่ยต้องแต่งตัวประมาณสัก
ชั่วโมงได้ถ่ายประมาณ

เขาบอกว่าคุณนุ่นมากับพิษวาสเนี่ย

แพ้ไม่ได้ แพ้ไม่ได้แพ้ จะตกม้าตายไหม

ใช่ไหม แต่เห็นเขาบอกมีถ่ายเห็นเสาไฟนะ

คิดว่าเป็นเสาคม

เป็นเป็น มันเอามาจากเรื่อง เป็นเอามาเอาของหม่อม
เอามาจากเรื่องพม่าเสียเมือง

อาจารย์คึกฤทธิ์แล้วก็มาแปลง

ก็คือเป็นพม่าใช่ไหมดังนั้นเครื่องแต่งตัว

ก็เลยไปถามว่านู่นนี่นั่นยังไงอะไรต่างนานาเนี่ยไปถามอย่างนั้นแหละ
แหมเป็นฉายาซุปตาห้างแตกเหรอไปไปอยู่แล้วเนี่ยเป็นห้างแตกตลอดเลยไปนู่นนี่นั่นนั่นนั่น
สุดท้ายเนี่ยอยากจะถามเรื่องผู้ชาย แต่เด็ดมากเลย นางบอกว่า วันนี้ไม่ตอบเรื่องผู้ชายเหมือนเดิมใช่ไหม

นักข่าวก็อุดแบบว่า เออถามหมดเลยนะละครเป็นยังไงนู่นนี่สุดท้ายจะไม่ตอบเรื่องผู้ชายใช่ไหม

ฉันชอบ ชอบทั้งนักข่าวและชอบทั้งอ้ำ เดี๋ยว
ตอนเย็นตอนเย็นนะฮะมาต่อเรื่องอเล็กซ์นะครับ
ใช่ค่ะอเล็กค่ะอเล็กอเล็กกับจอยอเล็กฟันทงว่าอะไรแล้วก็มีผลกระทบอะไรทำไมถึงบอกว่า

อันนี้ไงอย่ามาชิงข่าวเราไป

เช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะเขาดีเบตประธานาธิบดีดีเบต

แต่รอบสองเป็นไงเดี๋ยวไปตามคุณมิ้วกับคุณมิ้น
โอเคนะครับสำหรับเราสามคนนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ